ใช่ค่ะ ทีนี้ก็จะมีคนนำพาไงครับ
พอพามาเสร็จแล้วปั๊บก็จะพาไปส่งที่กาญจนบุรีบ้าง
ส่งที่กรุงเทพบ้างเพราะเขาจะได้ค่าหัวหัวละพัน
แต่ทีนี้พอได้ตังค์ไปยังไม่ทันใช้เงินค่ะ
นี่ที่มานั่งรวมอยู่แบบนี้เพราะอะไร
ตำรวจจับเมื่อเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมาเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ไปจับกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย

ถนนสายลุ่มพึ่งบ้องตี้
ที่อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาไปเจอรถว่าเอ๊ะรถคันนี้นะ
คันเนี่ยมันต้องสงสัยอะเรียกจอดจอดจอด
แล้วเจอคนต่างด้าว ยี่สิบสี่ คนค่ะ ผู้ชาย สิบสาม ผู้หญิง สิบเอ็ด
คนขับรถเนี่ยนะคือนายธวัฒน์สิงหรจิตอายุ ยี่สิบสาม ปี
ส่วนกระบะอีกคันนึงเนี่ยก็จอดทิ้งไว้แล้วก็มีคนวิ่งหนีไปค่ะ
เจ้าของรถเนี่ยคือนางสาวสายยนอายุสี่สิบสามปี
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะตามตัวมาสอบ
แต่จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ย
ผมพาแรงงานต่างด้าวพวกนี้เข้ามาเองได้ค่าจ้างหัวละพัน
แล้วคุณดูสิเจอยี่สิบสี่รายใช่ไหมได้ไปเท่าไหร่แล้วล่ะ
สองหมื่นกว่าบาทละอะแล้วทีนี้เขาก็บอกว่า
แรงงานต่างด้าวทั้งหมดเนี่ยนะมาจากเมืองยะไข่
เข้ามาไทยแล้วจะไปต่อที่กาญจนบุรีกับกรุงเทพ
เขาจ่ายค่าในหน้าเนี่ยคนละสองพันนะเออสองหมื่นนะ
แต่ทีนี้สำหรับคนนำพาก็หักให้หัวละพันหัวละพัน

ส่งโรงพยาบาลไซโยกก่อนตรวจหาเชื้อโควิด
หลังจากนั้นก็ส่งสพไซโยกดำเนินคดี
แล้วก็เดี๋ยวผลักดันกลับประเทศต่อไปนะคะครับ